ในหลวงราชการที่ เก้า ก็เปรียบเสมือนกับหัวใจของคนไทยทุกคนนะคะ
ซึ่งที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
เขามีการแสดงแปรอักษรเป็นรูปหัวใจล้อมเลขเก้า

ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
ที่สนามกีฬาวิทยาลัยมหาสารคาม
นายสัมพันธ์ฤทธิเดชอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นักเรียน นิสิต
โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
รวมแล้ว เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน ร่วมใจกันแปลอักษรเป็นรูปหัวใจล้อมเลขเก้า
พร้อมกล่าวคำแสดงความอาลัยและขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งอักษรภาพที่ปรากฏนี้แสดงสัญลักษณ์ที่มีความหมายสำคัญ
เลขเก้าหมายถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยให้คณะผู้บริหาร อาจารย์ และบุคลากรในชุดแต่งกายสีดำ

เพื่อแสดงความจงรักภักดีในการเป็นคนของพระราชา
หรือการเป็นค่ารองพระบาทเพื่อรับใช้แผ่นดินและประเทศไทยสืบต่อไป
ส่วนหัวใจคือสัญลักษณ์ของการรวมใจถวายความอาลัย
และหัวใจแห่งความรักและการเทิดทูลในหลวงรัชกาลที่เก้า

และพระองค์ท่านจะยังคงสถิตมั่นในดวงใจตราบนานนิรันดร์
โดยใช้สีขาวจากการแต่งกายของนิสิตและนักเรียน
เพื่อแสดงถึงดวงใจอันพิสุทธิ์ใสของการอาลัย
และพร้อมที่จะเดินหน้าอย่างมีพลัง

คณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากร
แต่งตัวเป็นชุดสีดำแสดงเป็นเลขเก้าบนพื้นสีขาวนั้น
ก็คือสิ่งที่นักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ทุกคนได้เข้ามาร่วมแปลอักษร
ทุกคนต่างพาหัวใจที่บริสุทธิ์
เข้าร่วมการแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพราะไม่สามารถเดินทางมาที่พระบรมมหาราชวังในกรุงเทพมหานครได้ค่ะ
ถือเป็นหัวใจที่ยิ่งใหญ่จริงนะครับ
ในการแสดงความอาลัยร่วมกันนะครับ